แล้วก็พากันไปตีกันในโรงพยาบาลบ่อยครั้ง

ซ้ำแบบนี้สุดท้ายต้องมีการซ้อม

เขาไม่รู้แล้วตกใจนึกว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะฮะ

โอ้โห เหมือนจริงไหม

มัธยมตีกันที่โรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินนี่
มีรถฉุกเฉินมีการใส่เตียงใส่เปรย์แบบนี้
ก็เป็นการซ้อมเผชิญเหตุเสมือนจริงของ
สถานีตำรวจภูทรถ้ำพันรา
จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับโรงพยาบาลถ้ำพันนารา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแพทย์พยาบาลนักเรียน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิต่าง
ทุกคนก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ในโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินจะได้รับมือกันได้
เหตุการณ์เขาซ้อมเมื่อวานก็มีการจำลองว่าเนี่ยฮะนักเรียนมัธยมยกพวกตีกัน นะฮะ
ในโรงเรียน โรงเรียนสาธรราชบำรุงของตำบลนาเสอำเภอถ้ำพันดารา
แล้วก็มีการใช้มีดเนี่ยแทงทำร้ายร่างกายจนมีคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่กลุ่มเพื่อนสองฝ่ายมาเจอกัน
หน้าห้องฉุกเฉินก็มาตีกันนะสุดท้ายตำรวจเข้าไประงับ
เหตุก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ให้มันเสมือนจริงว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้ว
แต่ละฝ่ายต้องต้องทำยังไงนะฮะทางด้านของท่านพันตำรวจเอกกิติชัยไกรนารา
ภูมิกับของสพถ้ำพันดารานท่านก็บอกว่าโอ้ช่วงนี้นะ
วัยรุ่นตีกันเยอะก็ต้องเตรียมพร้อมหน่อยตำรวจเองก็ต้องเตรียมพร้อม
ถ้าเกิดเขาตีกันจะต้องปฏิบัติยังไงซ้อมแผนกันกับกู้ภัยโรงพยาบาลอะไรแบบนี้
เพื่อเวลาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยจะได้รับมือกันได้ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แต่เราก็หวังใจว่าจะเป็นแค่การซ้อมจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ไม่มีวัยรุ่นตีกันนะครับเพราะว่าโทษเดี๋ยวนี้หนักขึ้นนะครับ
คือเรื่องของการซ้อมไฟไหม้หรือว่าซ้อมอะไรพวกนี้นะครับ
ประกาศเตือนเป็นระยะระยะ นะฮะเขาจะได้ไม่ตกใจกัน นะครับ ใช่ ใช่ครับ